อย่างที่บอกไปนะคะเมื่อวานเลิกดีค่ะ
แล้วก็เมื่อวานวันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ

ประชาชนทั้งประเทศต้องบอกอย่างนี้

ซึ่งโอ้โหคึกคักกันตามสถานที่ต่าง

คือไม่ได้ออกไปไหว้วัดวาที่ไหนแล้วนะคะก็ไหว้กันที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
ซุปตาสายมูคนนี้นะคะพลาดไม่ได้คนแรกค่ะแม่อ้ำพัชรภาของเรานะคะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะนี่
เปิดบ้านต้อนรับเพื่อนสนิทนะคะตั้งโต๊ะเตรียมของดำเนี่ยค่ะเครื่องไหว้สุดประณีตสวยงามมากจริงๆนะคะ
คือราหูย้ายรอบราหูย้ายออกรอบนี้ค่ะก็คือย้ายออกจากสองราศี
คือราศีพฤกษบแล้วก็ราศีพฤศจินะคะซึ่งตัวแม่อ้ำเองก็คือราศีพิจิกนะคะ
ซึ่งราหูย้ายออกเนี่ยเขาบอกว่าจะปังแน่นอนค่ะ
หมอช้างบอกนะคะว่าราหูย้ายออกราศีพิจิกเนี่ยค่ะก็จะดีขึ้น
หมดทุกข์หมดโศกปัญหาขี้คลายชีวิตพบทางสว่าง
หมอช้างเองยังมาคอมเมนต์ในไอจีแม่อ้ำด้วยนะคะว่า
ขอให้แม่อ้ำเห็งปังแบบนี้เลยค่ะ
ขณะที่พี่หนิงปณิตานะคะช่วงนี้เราก็เห็นบ่อยค่ะ
เธอก็คือสายมูที่แท้ทรูค่ะไปไหว้พระทำบุญหลายต่อหลายที่ค่ะ
เมื่อคืนนี้นะคะคุณหญิงก็ตั้งโต๊ะบูชาไหว้ราหูกับเขาเหมือนกันนี่
โต๊ะใหญ่เลยคุณผู้ชม แถม จัดเต็ม
ทำคลิปนะคะมาเผื่อแฟนที่ใครที่ไม่ได้ไปไหว้ที่วัดด้วยนะคะ
ขอให้ร่วมสวดมนต์รับพรไปพร้อมกันเลยคุณผู้ชม
พูดถึงเรื่องมูไม่มีตัวแม่สายมูแห่งรายการค่ะ
พาพาไปมูได้ยังไงพี่มดดำก็มาจ้า
นี่เลยนะคะทำพิธีบูชาราหูเขาบอกเขาไม่ค่อยเชื่อเลยนะคะ
กราบไปแบบนั้นเลยคุณผู้ชมพร้อมกับขอพรนะคะว่าราหูย้ายครั้งนี้
ขอให้เรื่องร้ายหมดไปเนี่ยแหละค่ะ
ขอให้ราหูให้โชคนะคะสมปรารถนาทุกสิ่งค่ะ
ขอให้เรื่องร้ายกลับกลายเป็นเรื่องดีคืนกลับให้ทุกคนด้วย
สาธุเพียงนี่
ถ้าพูดถึงศิลปินสาวที่นับถือศรัทธาองค์ราหูมากที่สุดคนนึงนะคุณผู้ชม
ถึงขั้นตั้งบูชาองค์ใหญ่ไว้ที่บ้านนั่นก็คือลูกทุ่งสาวกระแตอาสยามค่ะ
เมื่อคืนนี้นะคะนอกจากจะตั้งโต๊ะเตรียมของไหว้ราหูที่บ้านตัวเองแล้วนะคะ
ยังทำหน้าที่นำสวดแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ
แถมยังขอพรให้ทุกคนร่ำรวยเป็นพันล้านเหมือนเธอด้วยนะคะ
ส่วนพี่บอลเชิญยิ้มนะคะก็ไหว้ด้วยเหมือนกันค่ะ
พี่บอลเขียนแคปชั่นนะคะบอกเอาไว้แบบนี้เลยนะคะว่า
ไหว้พระราหูที่กำลังจะยกย้ายเข้าสถิตในราศีเมษนะคะ
ซึ่งเป็นราศีของพี่บอลเองนะคุณผู้ชม
รับส่งบูชาพระราหูเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตตลอดไป
และพ่อปู่ฤษีนารอดที่ปกป้องคุ้มครองลูกและคนในบ้านด้วย
สาธุนะคะก็เป็นความเชื่อค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกไปนะคะราหูย้ายครั้งนี้เป็นพระราหูเทวีโชค
นำโชคแล้วก็เรื่องดีให้กับชีวิตพวกเรานะคะ
ไม่ว่าจะทั้งเข้าหรือทั้งออกปีนี้ราหูให้โชคเราแน่นอน

ถือว่าเป็นเรื่องราวให้กำลังใจก็แล้วกัน
แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะคะคุณผู้ชมค่ะ